ช่วงนี้เรามาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุนั้นที่เราต้องนำเสนอ
เพราะว่าต้องการจะเตือนใจคุณผู้ชมแล้วกันจะได้ระวัง

อย่างที่มีเด็กชายเขาสองคนเนี่ย

ในการไปลากเรือโซฟาโบที่ชายหาดสวนสดนะครับ
อยู่ที่มรยองแต่ว่าถูกคลื่นซัด

แต่ว่าถูกน้ำซัดจมหายไปสองคนครับ
อาสากู้ภัยจากสมาคมกู้ภัยจังหวัดสิงห์บุรี
พร้อมด้วยนักประดาน้ำจากมูลนิธิ
ร่วมกับตันยูจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เร่งช่วยกันค้นหาเด็กชายสองคนที่จมหายไป
ระหว่างการเล่นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาของเมื่อวานนะครับ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่ไปหาปลาเขาบอกว่า
เขาเห็นเหมือนคนกำลังจะจมน้ำ

พบว่าเป็นเด็กชายอายุราวเจ็ดขวบ
รีบพาขึ้นฝั่งมาก่อนนะครับ
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำตัวส่งโรงพยาบาล

แต่ว่าจากการสอบถามเด็กคนที่ช่วยมารอดชีวิตเขาบอกว่า
เขามาเล่นน้ำกับเพื่อนสามคนคุณผู้ชม
อีกสองคนจมหายไปใต้น้ำ
แล้วข่าวร้ายครับล่าสุดนักประดาน้ำดำลงไปพบกลายเป็นศพหนึ่งคน
คือเด็กชายชินาทิพย์ศรีอำภัยอายุเก้าขวบ
ส่วนอีกหนึ่งคนยังคงหาไม่เจอคือเด็กชายเดชิตพุ่มพวงอายุเจ็ดขวบนะครับ
ก็หวังว่าน้องจะปลอดภัยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมรยองครับ
เด็กชายนัทธวัฒน์ยั่งยืนอายุสิบสองปี
แล้วก็เด็กชายกิติเทพปัชชิมอายุสิบสองปีเหมือนกัน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมรยองไปรักษาหลังประสบอุบัติเหตุ
ถูกคลื่นซัดตกจากเรือโซฟาโบ๊ท
ก็เป็นเรือที่เขาเล่นน้ำทะเลกันนะฮะ
ทำให้เกิดอาการจุกบริเวณท้องแล้วก็ชายโครง
มีอาการหายใจติดขัดหายใจไม่ออกนะครับ
ด้านในวสันใจสะอาดเจ้าของเรือโซฟาโบ๊ทก็บอกว่า
เด็กสองคนนี้เป็นเด็กมหนึ่งเองนะครับ
ไปหารายได้พิเศษในการช่วยหาลูกค้านักท่องเที่ยว
ใช้บริการเรือโซฟาโบ๊ทที่บริเวณชายหาดสวนสน
รายได้วันหนึ่งเขาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
แล้วก็มีทริปจากนักท่องเที่ยวต่างหากด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเด็กทั้งสองคนขับเรืออยู่ห่างจากชายฝั่งสักสามสิบเมตร
แล้วเขาต้องเลี้ยวเรือแบบกระทันหันนะคุณผู้ชม

แต่จังหวะที่เลี้ยวมันถูกคลื่นซัด
แล้วก็ตกทะเลบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ

ต้องไปทำงานแล้วอาจจะยังไม่สามารถจะควบคุมเรือได้

คือก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
เข้าใจแหละว่าอยากที่จะทำงานดูแลตัวเอง
แต่ว่าความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกนะคะ